คราวนี้พี่ชายรักน้องสาว
ตามล่าตัวคนที่มาเตะหน้าน้องสาว
ระหว่างที่น้องสาวมีเรื่องกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน

โพสต์บอกว่าใครรู้จักทักมาหน่อย

เดี๋ยวผมมีค่าเหนื่อยให้เตะหน้าผู้หญิง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ที่จุดเกิดเหตุเลยครับไปที่ลานจอดรถชั้นบนสุดเลยเพราะ
ของถ้าเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมฮะนี่แหละครับเป็นห้างดังที่
ชนบุรีนักเรียนหญิงกลุ่มนี้นะฮะนัดพบกันเพราะว่า
เป็นที่รับตาไม่ค่อยมีรถมาจอด ผู้สื่อข่าวติดต่อพูดคุยกับ
ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่าวันนั้นน้องสาว
นัดเคลียร์กับคู่กรณีแต่ไม่ทราบว่าเคลียร์
เรื่องอะไรหรอกนะแล้วก็เห็นมีการลงไม้ลงมือกัน
ระหว่างนั้นมีนักเรียนชายคนหนึ่ง
วิ่งเข้ามาเตะน้องสาวเตะซี่โครงหักเลยครับ
เตะซี่โครงหักแล้วก็วิ่งหนีไปส่วนที่โพสต์คลิปนั้นน่ะ
อยากจะตามหาไอ้คนที่เตะน้องมารับผิดชอบ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะเพราะว่า
เขาปิดช่องทางการสื่อสารหมดเลยครับ
เป็นใครมาจากไหนทำร้ายเขาจนซี่โครงหักนะฮะ